ไปดูต่อกันที่เรื่องนี้ก็ต้องทำใจกันหน่อยเพราะว่าสถานการณ์มันพาไปแบบนี้นะคะ
โควิดเกิดมาแบบนี้อะไรก็ต้องเลื่อนทั้งนั้นงานมงคลอะไรก็ต้องเลื่อนออกไปก่อน
อย่างรายนี้ค่ะคุณแบงค์นะคะลูกเขยตะค่อมเขาตั้งใจจะบวชเอาไว้จริง
ช่วงพฤษภาคมนี้แหละค่ะเห็นว่าเตรียมงานไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
นี่ล่ะคุณแบงค์อธิกิจสามีคุณไอซ์นะคะลูกสาวนักคอมหรือที่หลายคนเรียกกันติดปาก
พี่แบงค์ลูกเขยตะค่อมตั้งใจจะบวชที่วัดสุทธิสะอาดย่านคลองสามวา

ทำเอาญาติญาติวิตกว่าเออนี่แหละเนาะ

ต้องรีบทำบุญแก้เคล็ดกันยกใหญ่เลยค่ะ
ตอนแรกจะบวชที่วัดแถวบ้านครับ
แล้วก็คิดว่าเออเดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนเนี้ย

ก็ทำให้ทุกอย่างมันอาจจะต้องเลื่อนไปครับ
เรียกว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้งครับ

เพราะว่าด้วยความที่ทุกคน
ก็ไม่อยากให้แบบมาที่งานกันด้วยความไม่สบายใจ
ก็หลายๆคนอย่างโดยเฉพาะผู้ใหญ่นะครับ
ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องของ
แบบอะไรที่ไม่ดีเข้ามาในในช่วงนี้
เพื่อแบบว่าผจญหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เดือนนี้สิ้นเดือนแล้ว

เพราะเดือนหน้าล่าสุดเขาประกาศต่อเนื่อง

มันก็อาจจะต้องเลื่อนไปอีก
เอาเป็นว่ามันก็ไม่ใช่มารพจนหรอกเนาะคุณแบงค์
เป็นโรคที่เข้ามาแบบไม่มีใครตั้งตัวทั้งนั้นเลยอ้าวส่วนช่วงว่างๆหยุดอยู่บ้านกันแบบนี้ค่ะหนุ่มแบงค์กับภรรยาสาวคนสวยคุณไอซ์เขาเผยผุดรายการมาไอซ์แบงค์ไดอารี่
กันไปเลยเห็นว่าตอนแรกเนี่ยกะจะทำขำค่ะไปมาคนดูมันเยอะ
ยอดวิวนะพุ่งเทปละเป็นล้านเลยค่ะ
เทปนะคุณแตะไปสองล้านวิวก็มี

ตาคอมเนี่ยนะคะนักคอมเนี่ยตัดผมให้กับพี่แบงค์
หลายคนชมว่าแหมเป็นครอบครัวนี้
สุขสรรค์แถมฮากันกระจายเลยค่ะ
ทำช่องขึ้นมาเป็นช่องที่มีแบบ
ทุกคนในครอบครัวเราไม่ว่าจะเป็นผมเป็นไอซ์
เป็นพ่อค่อมนะครับแล้วก็เป็นแม่เอ๋เป็นนินลาอะไรอย่างนี้

ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนเขาเข้ามาดูอะไรกัน
เพราะว่ามันเป็นแค่คุณพ่อตัดผมให้เฉย
แต่ว่าคนดูก็ล้านห้าแล้วตอนนี้
แล้วก็ล่าสุดคลิปตำส้มตำครับ

โอ้โหไม่ธรรมดาถือว่าเป็นคอนเทนต์ ที่ถูกอกถูกใจ ประชาชนช่าง ตัดผม กิตติมศักดิ์
กดไลค์กด ซับสไครต์กันแทบจะไม่ทันแล้วตอนนี้
ใช่น่ารักมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ